อันนี้คนดังคนมีตำแหน่ง หรือว่าใครก็ตามไปรวมตัวกันที่วัดแขก ครับ
คุณผู้ชมฮะ งานวันนวราตรีหรือว่าอีกชื่อหนึ่งงานวันวิชัยทัศมิ ใช่
ครับวันแห่งการเฉลิมฉลองชัยชนะขององค์พระแม่มหาธุรคา
หลังจากที่ปราบมหิงสาสูรครับก็เวียนมาบรรจบ อืม
คุณอุ้งอิงแผ่ทองทานก็ไปครับมาดูบรรยากาศเมื่อวานหน่อยครับ
โอ้โห คนเนืองแน่นจริง ๆ คุณผู้ชมฮะ เนี่ยจัดที่วัดแขกสีลมหรือว่าวัดพระศรีอุมาเทวีครับ ค่ะ
เทวสถานของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนิกายศักติช่วงตั้งแต่ช่วงเย็นเลยนะโอ้นี่ตอนนี้ก็น่าจะค่ำๆแล้วล่ะ
มีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกอย่างนางพวงเพชรชุลละเอียดไปด้วยนะครับ แล้วก็นี่ฮะคุณอุงอิง
นางสาวแพทองธารชินวัตร ซึ่งก็เป็นฐานะรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์
เข้าสู่พิธีแห่เฉลิมฉลองขบวนแห่องค์พระแม่และองค์เทพเทวะทั้งหลายครับ
ก็เคลื่อนออกจากโบสถ์นี่เขาก็แห่รอบเทวสถานในหนึ่งรอบ แล้วขบวนก็เข้าสู่ถนนสีลม ค่ะ
เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่นับถือกันก็มาร่วมบูชากันมีบิ๊กโจ๊กด้วย
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อ๋อนี่นี่นี่
คล้ายนี่ก็นุ่งขาวห่มขาวมา ร่วมขบวนแห่ด้วย ตลอดเส้นทางขบวนแห่ระยะทางสามกิโลเมตร ครับครับ ครับ ค่ะ
มีผู้ศรัทธาครับมารอตั้งแต่เย็นเลยแล้วก็จัดตั้งโต๊ะบูชา
สวมชุดสารีครับมาร่วมพิธี
แล้วก็มีพี่ฮายอาภพรมากับทีมงานครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมถ่ายลงติ๊กต๊อกไว้ด้วย
มีถือของบูชารับพรจากองค์เทพด้วย
จากการพูดคุยกับประชาชนที่มาร่วมงานก็บอกว่า
เข้ามากันทุกปีครับเพราะว่านับถือพระพิคเนธ
แล้วปีนี้คนก็ดูคึกคักหนาแน่นเลยนะ
แล้วพวกเขาก็สนุกกับการดูขบวนแม่เสด็จ
ได้เห็นสิ่งที่ตัวเองนับถือครับก็เป็นกำลังใจที่ดี
อย่างประธานคณะกรรมการมูลนิธิวัดพระศรีมหาอุมาเทวี
อย่างท่านประธานสุรพงศ์สิริธรกุล
ก็เตือนด้วยเตือนบรรดาเจ้าพ่อเจ้าแม่
หรือว่าคนทรงเนี่ยที่มักไปจัดพิธีซ้อนพิธี
หรือว่าไปเหมือนไปตั้งวงแยกออกมา
แล้วแสดงอิทธิฤทธิปฏิหารต่อหน้าสาธุชนและสื่อมวลชน
บางอาจจะมีบางคนถึงขั้นใช้ความรุนแรง
ท่านประธานสุรพงศ์ก็เป็นห่วงครับ

ก็คือทางคณะกรรมการวัดพระศรีมหาอุมาเทวีนี่แหละ
ก็ไม่ควรไปแสดงปฏิหารรบกวนพิธีหลักครับ
ซึ่งทางวัดเนี่ยก็เตรียมตำรวจไว้รับมือแล้วนะคุณผู้ชม
โดยเทศกาลนวราตรีในปีนี้ครับเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ สิบ
แล้วจะจัดไปจนถึง ยี่สิบหก ตุลาคม

ถือเป็นอีกหนึ่งงานสำคัญทางศาสนาฮินดูครับ
และผู้ที่เคารพบูชาก็สามารถจะไปร่วมพิธีได้
ไม่จำกัดเชื้อชาติหรือศาสนา
คนที่ไปเนี่ยเขาเชื่อว่าจะช่วยเสริมสิริมงคล
ให้กับชีวิตของตนเองครับ